คุณพ่อสงวนสหวงค่ะก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าว
เป็นครั้งแรกหลังจากที่สูญเสียลูกชายไป
บอกว่าในตอนนี้นั้นครอบครัวเข้มแข็งมากขึ้น
หลังจากได้รับกำลังใจทั้งจากแฟนคลับเอง
และหน่วยงานราชการต่างที่เข้ามาช่วยเหลืองานศพของคุณปอค่ะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานายสงวนสหวงศ์คุณพ่อของพระเอกชื่อดังปอทฤษฎีนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกหลังการสูญเสียลูกชายไปเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
โดยเผยว่าครอบครัวนั้นเข้มแข็งมากขึ้นหลังจากได้รับกำลังใจจากประชาชนที่หลั่งไหลมาร่วมไว้อาลัย
และส่งความปรารถนาดีมาจากทั่วทั้งประเทศ รวมถึงหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืองานบำเพ็ญกุศลของปอทฤษฎี

โบแวนด้าและน้องมะลิ
ทายาทของลูกชายให้เติบโต
อย่างที่ปอตั้งใจและวางแผนไว้
โดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาของมะลิ
รวมถึงสารต่องานเพื่อสังคม
ที่ลูกชายเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ด้วย
ถามว่าพี่โบกลับมารีหูพี่ปอไหม
ทุกคนก็คือมันมีคำตอบอยู่แล้วในเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ
เขาคงว่าทุกคนก็รักอะไรพี่ปอ
ตัวมะลิเองเนี่ย กับโบนั้นก็คือปอ
เพราะฉะนั้นมะลิกับ โบก็ต้องเป็นครอบครัวครอบครัวพ่อ ตลอดไป นะครับ
สิ่งที่ปอเขาคิดไว้ว่าจะทำให้กับมะลิอย่างไรเนี่ย
เราก็จะรับในในภาวะที่เราสูญเสียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างปฏิเสธ
ไม่ได้ แต่เราก็มีอะไรที่มันมาให้กับเรา ทดแทนครับ
โดยเฉพาะความรักจากประชาชน ในคนในวงการทั้งผู้ใหญ่ทั้งนักแสดง
ร่วมกันทั้งทีมงานอะไรคุณก็เห็นทุกวัน
นี่คือสิ่งที่เราดีใจมากนะว่าเพื่อนในวงการ

แล้วโดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสาม นี่ยิ่งจะมากันมาก

คุณพ่อก็ยังบอกว่าคุณปอเนี่ยได้เตรียมทุนการศึกษา

รวมไปถึงทางคุณพ่อเองค่ะก็จะสารต่อ
สำหรับทุนการศึกษาต่างๆที่คุณปอได้มอบให้ได้มอบไว้
นะคะกับอีกหลายๆคนค่ะ

ที่คุณปอได้ส่งเสียมานะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณพ่อของพระเอกชื่อดัง
ก็ยังเผยถึงเหตุการณ์วันเคลื่อนร่างของลูกชาย
ด้วยจากโรงพยาบาลรามาธิบดี
ที่จะไปประกอบพิธีทางศาสนา

ที่เกิดเหตุการณ์ดราม่าขึ้นนะคะ
โดยระบุว่าทางครอบครัวสหวงนั้น
เพราะเข้าใจดีว่าทุกคนนั้นต่างทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ

โรงโรงพยาบาลขอร้องอะไร
ก็ดีมาโดยตลอดใช่ไหมครับ

ตอนวันที่เราจะพาพี่ปอกลับนั้น
ก็อยากได้ข่าว ก็อย่างที่ปรากฏกัน ก็ไม่เป็นไรครับ ทางครอบครัวก็ไม่ไม่ไม่ไม่ติดใจอะไร เพราะว่า มันชุลมุนมันมันมันก็ต่าง